เตือนภัยเจ้าของร้านที่ขายพวกเสื้อพ่งเสื้อผ้า
ตามเกาะพีพีก็บอกว่ามีสาวชาวต่างชาติแถบ
เดินมาทำเนียนดูหมวกเลือกหมวกซื้อชุดว่ายน้ำ

เขาบอกช่วงปลายปีเกิดขึ้นบ่อยด้วยเนี่ย
ภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านจับภาพไว้ได้นะคะ
ผู้หญิงชาวต่างชาติผมยาวที่ยืนหน้าร้านนี่แหละ

เลือกหมวกใบหนึ่งเป็นหมวกแก๊ปเนี่ย
ก็สวมไว้ที่หัวแล้วก็ทำทีเข้าไปในร้าน

โอ้นี่หลายมุม หลายมุมเลยเนี่ยเห็นไหมเธอเดินเข้ามาในร้านแล้วนะ

ก็ทำทีเป็นเดินดูชุดว่ายน้ำเอ๊ะชุดไหนสวยนะ
นี่ลองหมวกก่อนส่องกระจก

เลือกชุดว่ายน้ำไปเรื่อยสักพักหนึ่ง

ถอดหมวกมาถือเอาไว้เดินออกไปเลยจ้
อ้าวเออหรือเธอลืมหรือเปล่าอืม
เขาบอกว่าจริงเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดบ่อยช่วงปลายปี
ที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะ ค่ะ

เหมือนจะซื้อเหมือนจะซื้อเอ้าไม่ซื้อไปไหนอะ
ไปแล้ว ไปเลยจ้า นี่ไงคือเอาจริงจริงที่ร้านเนี่ย

เห็นไหมพนักงานในร้านพยายามวิ่งตาม

เป็นของนายพิสิทธิปราบดินวัยสี่สิบห้าปี
เป็นเจ้าของร้านแล้วก็เป็นเจ้าของคลิปนี้ด้วย

ครับครั้งล่าสุดนี้ที่เห็นในวงจรปิดนี้ มันเป็นพฤติกรรมยังไงครับพฤติกรรม ครั้งล่าสุดคือทำเนียนครับมาถึงกา ก็ ทำว่าลองมวกเสร็จแล้วก็พาเดินหนี้ไปเลย แต่ก่อนหน้านี้ก็ขโมยเสื้อ อืม
คือใส่เสื้อไปเลยครับไปเลย
มีเพื่อนผมขายอยู่ที่ไหนเลย เขาไม่ติดลอง
มีเลือดแต่แค่ไม้แฟน
พฤติกรรมคือคล้ายกัน
อาจจะไม่ใช่คนเดียวกันแต่พฤติกรรมคล้ายกันก็คือ
ใส่แล้วไปเลยสวมหมวกออกไปเลยใส่เสื้อออกไปเลย
ร้านเพื่อนเขาที่ไร่เลก็โดนโดนกันหลายคนค่ะ
เหตุการณ์นี้ถ้าดูตามภาพจากกล้องวงจรปิดเกิดขึ้น
คริสต์มัสอีฟค่ะยี่สิบสี่ธันวาคมบ่ายสามโมงสี่สิบนาที
กลางวันแดดยังกลางหัวอยู่เลยนะคะ
ทีนี้นายพิสิทธิ์เขาบอกเลยว่า
ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะ
โดนบ่อยเลยอะไอ้การขโมยของในร้านเนี่ย
เสื้อผ้าเอ่ยชุดชั้นในเอ่ย
ทำทีมาเป็นเลือกเหมือนจะซื้อเหมือนจะซื้อ

ซึ่งผู้ก่อเหตุทั้งหมดมีทั้งผู้หญิงและผู้ชาย

เขาบอกมีสองครั้งเขาจับได้คาหนังคาเขาด้วยนะ
แต่พอพาตัวไปที่สพเกาะพีพี

ขอแค่ให้ผู้ต้องหาชดใช้ค่าเสียหายแล้วก็จบเรื่องไป
เขาก็เลยเอาคลิปนี้มาแชร์ในโลกโซเชียลซะเลย
เตือนภัยกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าด้วยกันว่าให้ระวังเอาไว้
งั้นไม่แปลกใจเลยเวลาที่เราเองเป็นคนไทย
เวลาไปเที่ยวร้านแบบนี้ทำไมเวลาไปเที่ยวที่จังหวัดแบบนี้
จังหวัดท่องเที่ยวพนักงานเดินประกบ
เพราะบางทีเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเราคนไทยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เขาก็กลัวเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ